ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันต้องติดตามกันจริงๆนะคะสำหรับแพนเค้กเขมนิจ
สิ้นปีแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเออจะต่อสัญญากับค่ายเดิมหรือเปล่า
เพราะว่าศิลปินหลายค่ายก็มีการยกย้ายนะคุณ
ต้องแต่ล่าสุดนะคะออกมายืนยันนะคะคุณว่าเอออยู่กับค่ายเดิมนี่แหละค่ะ
ก็ขอชี้แจงว่าได้พูดคุยกับข้อตกลงกับผู้ใหญ่นะ
ก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อค่ะ
โดยปีหน้าละครเริ่มแน่นเชียวล่ะ
ส่วนที่คนแห่ชมสกิลการสวมชุดไทยเต็มยศนะ
แล้วก็ยังไปถ่ายซีรีส์ใต้น้ำอีกนะ
เจ้าตัวรับว่าเป็นปลื้มไม่น้อยเลยค่ะ

ดำน้ำเก่งไหมหายใจได้นานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เลยว่าน่าจะโอเคก็จะพยายามเต็มที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช้หลายเทคพอสมควรแต่เราก็คิดว่าน่าจะได้ภาพที่โอเคค่ะ
อัปเดตกันหน่อยหลายคนสงสัย เรื่องอัปเดต กันหน่อยค่ะ
หลาย ๆ เรื่องยังยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ?
ยังอยู่ค่ะ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเลย
ค่ะก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ที่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือมีมีละครสามเรื่องทั้งหมด
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายการใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่เรียบร้อยในเรื่องนั้นนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงคงมีโอกาสได้บอกกันอีกทีหนึ่ง เรื่องย้ายคงย้ายค่ายเนี่ยก็มีข่าวลือมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณแพนเค้กเนี่ยก็ไปร่วมงานบุญงานกุศลกับ
ค่ายเก่านู้นนะคะช่องหลักๆสีหน่อยนะเขาก็เลยเอ๊ะยังไงจะมีการต่ออะไรที่ไหนแต่ตอนนี้สบายใจได้นะจ๊ะก็อยู่กับที่เดิมนั่นละที่ True อะพูดเลยละกัน จ้ะ ใช่ ค่ะก็อยู่ช่องไหนถ้าเกิดว่าแสดงดีแบบนี้แฟนคลับก็ตามดูอยู่ดีนั่นเอง ค่ะ